ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
ซึ่งผู้ที่เป็นแม่อายุหกสิบหกปีอยู่ที่ชายภูมิ
ได้โพสต์ในสังคมออนไลน์บอกเล่าว่าลูกสาวแท้เนี่ย
ฟ้องร้องไล่เธอออกจากที่ดินที่อาศัยมาเกือบยี่สิบปี
โอ้โหคนก็แบบทำไมลูกใจร้ายอย่างนี้
ถึงขั้นฟ้องตั้งทนายฟ้องไล่แม่ออกจากที่เลยเหรอ
จะเอาที่ผืนนี้ทำไมถึงใจร้ายขนาดนี้
วันนี้เราตามให้แล้วนะฮะทั้งสองฝั่งเลย
เพราะว่าในฝั่งของลูกสาว เขาก็ชี้แจง
ใช่ คนที่โพสต์คลิปเนี่ยคือแม่กับพี่สาวพี่สาวคนละพ่อด้วย
ส่วนลูกสาวที่แม่พูดถึงว่าเนี่ยตั้งทนายมาฟ้องไล่แม่ออกจากที่เนี่ย
ตรงเนี้ยเราก็ได้คุยด้วยแล้ว ใช่ค่ะ
เขาชี้แจงแล้วว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่
แต่ดูเรื่องราวจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ
จุดเริ่มเรื่องเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากคลิปคลิปนี้
ที่ผู้หญิงคนนี้เป็นคุณแม่วัยหกสิบหกปีอยู่ที่ชายภูมิ
โพสต์คลิปร้องทุกข์ผ่านโลกออนไลน์บอกว่าลูกสาวแท้
มาฟ้องร้องขับไล่ตัวเองให้ออกจากที่ดินที่อยู่มาเกือบ
ปีเอาลองฟังดูนะครับ
อันนี้ทางผู้เป็นแม่นะครับชื่อว่านางบุญตาภูคอนจิตวัยหกสิบหกปี
โพสต์คลิปร้องไห้ร่ำไห้บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าลูกสาวแท้เนี่ยมาฟ้องขับไล่ออกจากที่ดิน
ที่ดินอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิอาศัยมาสิบแปดปี
ที่ผ่านมาลูกสาวก็ไม่เคยมาสนใจอะไร
แต่พอรู้ว่าแม่ปลูกบ้านบนที่ดินก็อยากจะได้ที่
ไม่อยากให้แม่ปลูกบ้านบนที่ดินให้สามีที่เป็นทนายความมาฟ้องร้อง
เพราะฉะนั้นก็ขอวอนสังคมออนไลน์วอนโซเชียลให้ช่วยแชร์กันหน่อย
เพื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจจะมาช่วยตรวจสอบมาช่วยเหลือ
เพราะว่าตัวเองก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นความดัน
โอ้โหคลิปนี้แชร์ออกไปนะคุณเขียนมาสอน
คนนี่พูดตรงนะ ด่าลูกสาวแบบเต็มเลย
ใช่แบบอักกะตันยูหรือเปล่าทำไมแม่แท้ไปไล่แม่อย่างนี้
แต่ท่านรอแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวฟังความจากอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ฝั่งของลูกสาวที่ถูกพาดพิง ถึงเนี่ยเขา ชี้แจงกับเราแล้ว นะครับ ถือสิทธิ์ ว่าเจ้าของเป็นชื่อเจ้าของ
วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิไปเจอกับคุณแม่ท่านเนี่ยนะฮะ
คุณแม่บุญตาที่อยู่ในคลิปเนี่ยแล้วก็ลูกสาวคนโตนะ
ชื่อว่านางวาสนาเทพวงศ์ ซึ่งคุณบุญตาบอกว่า
ที่ออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์
เพราะไม่รู้จะไปพึ่งใครหลังจากที่ตัวเองถูกลูกในไส้
ฟ้องร้องไล่ให้ออกจากบ้านที่สร้างมาด้วยเงินเก็บทั้งชีวิตของตัวเอง
โดยเล่าย้อนว่าอย่างนี้ครับเมื่อสิบแปดปีที่แล้ว
ลูกสาวที่ฟ้องไล่ที่เนี่ยนะ ชื่อว่านางมะยุรี โอนเงินมาให้หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
บอกว่าให้แม่เอาไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ช่วงจังหวะนั้นมีคนเอาที่ดินมาขายพอดีประมาณห้าไร่
ก็ซื้อเก็บไว้ เก็บไว้ทำกินขุดสระเลี้ยงปลาปลูกข้าว
กะว่าเอาไว้ใช้ในช่วงชีวิตบั้นปลายอันนี้เมื่อสิบแปดปีที่แล้วนะ
ปัจจุบันอายุหกสิบหกก็ทำมาหากินโดยที่ดินผืนนี้สิบกว่าปี
ไม่มีปัญหาอะไร คุณบุญตาบอกว่ากระทั่งปี สองพัน
ตัดสินใจเอาเงินเก็บของตัวเองที่มีอีกก้อนหนึ่งนะ
มีอยู่ก้อนหนึ่งไอ้ที่ซื้อที่น่ะใช้เงินลูกแสนสาม
อันนี้มีเงินเก็บของตัวเองเก็บหอมรอมริบมาตลอดชีวิต
เอามาสร้างบ้านบนที่ดิน ที่ลูกให้เงินมานั่นแหละ
หวังว่าถ้าลูกหลานเดินทางมาเที่ยวมาหาแม่จะได้มีที่พักที่หลับที่นอน
พอสร้างบ้านเสร็จสร้างเสร็จปีหกสิบ
ลูกสาวคือนางมะยุรีกลับมาฟ้องขับไล่ให้ออกจากที่ดินผืนนี้
ทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเราทำผิดอะไร
ส่วนลูกสาวคนโตที่อยู่ใกล้เนี่ยชื่อว่านางวาสนา
บอกว่าจริงแล้ว นางมะยุรีเนี่ย ไม่ได้ฟ้องแม่หรอก
คนที่ถูกฟ้องคือตัวเธอไม่ใช่แม่
คาดว่าเหตุผลที่นางมะยุรีฟ้องคงมาจากความเข้าใจผิด
คิดว่าตัวเองจะฮุบที่ดินผืนนี้
ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรในการที่แม่สร้างบ้านเลย
เงินที่แม่สร้างบ้านเป็นเงินเก็บของแม่ทั้งหมด
ไม่ใช่ว่าแม่เนี่ยมาสร้างบ้านเพราะว่าจะให้ลูกสาวก็คือตัวเอง
คือนางวาสนาเนี่ยฮุบที่ดินเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอก็มีบ้านมีที่ดินของตัวเองอยู่แล้ว
นางบุญตากับนางวาสนาสองแม่ลูกยืนยันตรงกันครับ
บอกว่าอยากให้นางมะยุรีมาพูดคุยกันดี
ผู้เป็นแม่พร้อมเจรจาทุกอย่าง
หากอยากได้ที่ดินคืนมาคุยกันเดี๋ยวแม่จะคืนให้
แต่แม่ขอกันในส่วนที่สร้างบ้านตรงนี้ขอเอาไว้อยู่ตอนแก่
แต่ถ้าจะให้แม่แบบซื้อที่ดินทั้งผืนไปเลย
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยนางมะยุรีบอกว่าถ้าอยากจะได้ที่ดินทั้งหมดทั้งผืนเนี่ยให้เอาเงินมาซื้อล้านกว่าบาท
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหน
เพราะตอนนี้แม่ก็แก่แล้วไม่ได้ทำงานแล้ว
เป็นของแกแล้วแกจะทำอะไรแกก็ทำไป ลูกบ้านไหน
ถ้ามันอย่างนั้นก็ลงมาคุยกัน ให้มาคุยกับแม่ อยากได้ตรงไหนแล้วก็เอาไปเลย
แม่ขอไว้แต่ตรงนี้จ้ะถ้ามันพูดไม่ได้นะ
ถ้าพูดได้ก็ให้มันมาโอนให้แม่ แม่จะไปเข้าธนาคารแล้วก็เอาเงินมาให้มัน
ยืนยันค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ว่าไม่เคยอยากได้เลย
ไม่เคยอยากได้แล้วก็ไม่เคยต้องการเพราะของเราก็มีอยู่ไปจนตลอดชีวิตก็ไม่หมด
อะไรของใครแล้วไม่มีแล้ว ของน้องก็ส่วนของน้องของแม่ก็ส่วนของแม่
ของเราก็ส่วนของเราอันนี้เราให้แม่ส่วนที่เราให้แม่เนี่ยก็คือแม่
มันไม่เกี่ยวณวันหนึ่งเขาเป็นอะไรไปนั่นมันก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ของเขา
ว่าเขาจะให้ใครหรือไม่ให้ใครก็เรื่องของเขาให้น้องก็ดีให้เราก็ดีให้ใครแล้วแต่
ไม่ได้ไม่ได้ต้องการตรงนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ตัวแม่ก็ยังไม่ทราบตัวพี่ก็ยังไม่ทราบ เออเขาเขาคิดว่าพี่จะน่าน่าจะมีตังค์ ความเจริญเขาเห็นแม่สร้างบ้าน
เพราะว่ามีสามีเป็นชาวต่างชาติน่าจะมีเงินอะไรประมาณนี้
แล้วมาฟ้องพี่แต่กลับมาไล่ยายออกจากบ้าน
ในมุมของแม่กับพี่ ใช่ค่ะทีนี้เราก็ต้องมาฟังความจากอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือฝั่งลูกสาวที่บอกว่าไปฟ้องร้องแม่จะไล่เนี่ยเอาบ้านคืนเนี่ยค่ะคุณมายุรีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้คุณมายุรีลูกสาวของคุณแม่เนี่ยเขาทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ
แต่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์
คุณมายุรีบอกว่า จริงแล้ว ที่คุณยายบุญตาออกมาให้ข่าวนั้น
ไม่เป็นความจริงคุณยายบุญตาเป็นแม่แท้ของเธอ
แต่ทิ้งเธอกับน้องชายตั้งแต่อายุแค่หกขวบ
ตัวเธอเนี่ยอยู่กับย่า มีอามูลซึ่งเป็นน้องของพ่อช่วยดูแลส่งเสีย
แม่ไม่เคยเหลียวแลไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูแม้แต่ครั้งเดียว
จนเวลาผ่านไปเธอทำงานที่ต่างประเทศเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวได้
ย่าของเธอที่เลี้ยงเธอมาก็เลยบอกว่าตอนนี้เรามีเงินมีทองแล้ว
ตามหาแม่ดูหน่อยไหมว่าแม่มีความเป็นอยู่เป็นยังไง
จะได้ตอบแทนบุญคุณแม่แล้วย่าเป็นคนช่วยตามหา
รู้ว่าแม่อยู่ที่อำเภอภูเขียวแล้วช่วงเวลานั้นเป็นจังหวะที่มีคนจะขายที่พอดี
เธอก็เลยตัดสินใจซื้อที่ดินผืนดังกล่าวเอาไว้โอนเงินให้แม่ไป หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
แม่จะได้ใช้เป็นที่ทำมาหากินตอนแรกที่ซื้อกรรมสิทธิ์ในที่ดินเป็นชื่อของอานะคะ
เป็นชื่อของอามูลแล้วหลังจากนั้นก็โอนให้เป็นชื่อของเธอก็คือเป็นชื่อของคุณมะยุรี
ที่ผ่านมาเธอก็ให้แม่ทำมาหากินอยู่บนที่ดินผืนนี้มาตลอด
ทั้งห้าไร่เนี่ยแม่ก็อยู่มาตลอดไม่เคยมีปัญหาอะไร
ตัวลูกสาวตัวคุณมะยุรีเองก็บอกว่าไม่เคยไปยุ่งอะไรด้วยเลยจริง
แต่ว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาพี่สาวคนละพ่อคุณวาสนาเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ ข้างๆแม่ อ่า ครับ
อยู่ดีก็เข้ามาครอบครอง มาสร้างบ้านทับที่ดินของเธอ
ซึ่งเธอบอกว่ามันผิดวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้
ถูกประสงค์ก็คือเธอจะยกที่ดินผืนนี้ให้แม่เป็นที่ดินทำมาหากิน
แต่อยู่ดีพี่สาวต่างพ่อมาสร้างบ้านทัพของที่เธอได้ยังไง
คือให้เอาไว้ทำไร่ทำนา ไม่ได้ให้พี่สาวต่างพ่อมาสร้างบ้าน อ่า
ให้เป็นที่ทำมาหากิน เธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่เธอจะมีการฟ้องร้อง ครับ
เพราะว่าที่นี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของเธอแต่อยู่ดีแม่จะยกที่นี้ให้กับพี่สาวต่างพ่อ
ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเธอก็เลยฟ้องร้องแล้วไม่ได้ฟ้องร้องแม่นะ
ที่ฟ้องเนี่ยฟ้องพี่สาวที่ชื่อว่าวาสนา ฟ้องว่าบุกรุกพื้นที่
แล้วศาลก็ตัดสินให้เธอชนะด้วย ให้แม่กับพี่สาวจ่ายค่าที่ดินหนึ่งล้านสามแสนบาท อืม
ให้ผ่อนปีละสองแสนบาทแต่มีการตกลงกันว่าแม่ยังมีสิทธิ์
ที่ใช้ที่ดินทำมาหากินต่อไปได้แต่ฝ่ายแม่กับพี่สาวต่างพ่อคนนี้ไม่ยอมรับ
แล้วก็อยู่ดีเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลมาขอความเห็นใจ
ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วก็สิบแปดปีผ่านไปที่ดินมูลค่าเพิ่ม มันเจริญขึ้น
ลูกหลานเขาโตพอที่จะมีเงิน ก็มาปลูกบ้านบนที่ของฉัน
ฉันก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าฉันไม่ได้ยกให้นะที่ตรงเนี้ย
ฉันให้ทำกินทำนากินได้แต่ห้ามปลูกสิ่งของบนที่ดินของฉัน
ทำได้ยังไง ว่าเราจะไปยึดทรงยึดทรัพย์
เราไปพูดดีๆนะบอกว่าเราบอกตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นแล้วว่าโอบว่าเริ่ม
เริ่มวางโครงแล้วเราบอกว่าเราไม่ได้ยกให้นะที่ตรงนี้
ห้ามปลูกให้หยุดเขาก็ยังปลูกจนเสร็จ
แล้วยังไปไปขอฟงขอไฟขอบ้านเลขทงเลขที่
ศาลเขาบอกเอางี้ไหมคุณยายบุญตา ให้คุณลี
เนี่ยส่งให้เดือนละสามพันแล้วคุณยายก็อยู่บนที่ดินของคุณลี
เนี่ยจนตายพอคุณคุณยายตายปั๊บที่ดินแล้วก็บ้านที่คุณยายมาปลูก
เนี่ยก็เป็นของคุณลีเอาไหม ไม่เอา จะซื้อ แล้วจะขอซื้อในราคาที่ฉัน
ซื้อมาเมื่อสิบแปดสิบเก้าปีที่แล้ว แล้วปลูกบ้านปลูกเต็มหน้าพื้นที่ของ
ฉันแล้วจะให้ฉันไปเอาด้านหลัง ที่ก็ที่ฉันเงินก็เงินฉัน ให้อยู่กินสุข
แปดสิบเก้าปีนี่ฉันไม่ฉันเป็นคนเนรคุณมากเลยเหรอคุณถ้าฉันเป็นคน
เลวขนาดนั้นฉันจะไปซื้อที่ดินตรงนั้นทำไมในเมื่อฉันออกมาตั้งแต่หก
ขวบใครฉันก็ไม่รู้จักสักคนถ้าฉันไม่เห็นว่าเขาเป็นแม่อะ
ฉันรู้สึกแย่มากอะฉันมีความรู้สึกว่าฉันไม่น่าไม่น่าที่จะไปซื้อที่ดินตรงนั้นให้เขาทำกินเลย
ถ้าฉันไม่ไปซื้อที่ดินตรงนั้นมันก็ไม่เกิดปัญหาฉันไม่น่าไม่น่าไม่น่าที่จะเป็นลูก
ที่จะต้องไปซื้อที่ดินให้เขาทำกินอะฉันน่าจะเฉยไปซะฉันน่าจะเป็นลูกทรพีอย่างที่เขาว่าซะ อืม เนี่ย
คุณมายุรีเขาเรียกตัวเองสั้นๆว่าลีเนี่ยนะ
คือซื้อที่ตั้งแต่สิบแปดปีที่แล้วห้าไร่เนี่ยแสนสาม ตอน นี้มัน มันขึ้นแล้วนะ ใช่แต่ราคามัน ขึ้นไง
แต่อยู่ดีพี่สาวต่างพ่อเนี่ย เอาเงินมาให้แม่สร้างบ้าน แล้วสร้างในส่วนที่เป็นที่ดินด้านหน้าด้วย

ก็คุยกันก็ต้องฟ้องร้องกันคือเรื่องนี้เป็นพี่น้องกันแต่พี่น้องต่างพ่อนะ
แต่ต่อให้พี่น้องแท้ความจริงมันก็พูดยากนะ
เพราะว่ามันเป็นที่ดินของเราที่มีคนมาสร้างบ้านบนที่ของเราอย่างนี้ใช่ไหม
พอไปฟ้องศาลศาลก็เอาอย่างนี้ไหม
ถ้าอย่างนั้นก็ แม่ก็อยู่ไป แล้วก็ลูกก็คือคุณมะยุรีก็ส่งเสียไปเดือนละสามพัน
แต่ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วที่ดินเนี่ยยังไงของคุณมะยุรีอยู่แล้ว
บ้านเนี่ยก็ต้องเป็นของคุณมะยุรีเขานะ
ทีนี้คุณมายุรีก็เลยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับนักข่าวของเราก็ตัดพ้อเนาะ

เธอก็บอกว่าที่มีข่าวบอกว่าตัวเธอเนี่ยให้สามีที่เป็นทนายความ
ไปฟ้องไล่แม่ออกจากบ้านเธอบอกว่าไม่จริง
ทนายความเป็นแค่คนที่เธอจ้างมาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน
ทนายคนนั้นก็มีครอบครัวอยู่แล้วอันนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่เธอเสียหาย เป็นแค่ทนายความ
เป็นแค่ทนายความไม่ได้เป็นสามีเธอ
สองสิ่งที่เสียหายมากคนด่าเธอกันโอ้โห สนั่นโซเชียลอะลูกอกตัญญูเอ้ยอะไรเ อืม
คือรีบ ด่วนตัดสินใจเธอบอกว่าโอ้โหถ้ารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้สิบแปดปีก่อนนะไม่ซื้อที่ดีกว่า

มันก็มีทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็เรื่องทางกฎหมายด้วย นะ ใช่ ค่ะ
เอาเป็นว่าเราก็ตรวจสอบให้ทั้งสองทาง
ท่านที่เคยติดตามคลิปของทางฝั่งของแม่กับพี่สาว

จะได้ฟังเสียงของลูกสาวที่เขาถูกบอกว่าไปฟ้องไล่ที่เขาด้วย